เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข่าวนี้บ้างดีกว่านะคะ

สำหรับน้องมะลิพาขวัญสาววงคนนี้นะคะ

ก็เพิ่งเป็นวันเกิดน้องไปนะคะ
โตยิ่งน่ารักนะคุณนะ ใช่คุณนะคะบอกเลยว่าแม่โบเนี่ยนะก็เพิ่งจะพาไปหาคุณพ่อที่จังหวัดบุรี
รัมย์ค่ะต้องบอกเลยนะว่าน้องมะลิเนี่ยเป็นคนเอ่ยปากเองเลยนะ บอกว่าเออจะ ไปหาคุณพ่อปอนะคะ ตอนแรกเนี่ย plan ค่ะอา
ไว้ว่าจะไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์กันรวมถึงตอนนี้ค่ะน้องมะลิค่ะค่ะ
ถามหาพ่อเยอะขึ้นเลยนะคะ รู้เรื่องมากขึ้นค่ะ แม่โบบอกเลยนะว่าเออก็หนักใจอยู่เหมือนกัน แต่ยังไงก็ต้องบอกความจริงเร็วๆนี่แหละ รู้แค่ว่าคุณพ่อทำงานอยู่ข้างบนด้วยความที่
เราก็บอกเขาตั้งแต่เด็กนะคะแต่ก็หลายคนก็บอกว่าจะปิดทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราบอกถ้าเมื่อไหร่ลูกเราถามว่า

จุกทุกครั้ง จุกทุกครั้ง
แล้วแบบคุณปู่คุณย่าก็สงสารนะคะ
เราก็แบบไม่เป็นไรสงสารมะลิอะไรอย่างนี้
เราก็แบบไม่เป็นไร

เราก็พยายาม ดูแลเขา

ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
หรือว่าทุกคนรอบข้างเขาก็จะทำเหมือนกับว่า

บางคนก็เข้าไปคอมเมนต์แบบไม่ค่อยน่ารักเท่าไห

จังหวะแล้วก็เวลาเนาะ

เดี๋ยวก็รู้กันอีกทีแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ

เวลาไปไหนมาไหนค่ะก็ยังมีคนพูดถึง

ส่วนตัวค่ะก็รู้สึกซึ้งใจจริง
หลายคนนั้นยังชื่นชมในความดีของลูกชายค่ะ

ได้ทำโฮมสเตย์ที่จังหวัดบุรีรำด้วย

งานนี้คุณพ่อออกตัวเลยนะคะว่า

แค่อยากให้คนที่มาพักนั้นมีความสุขก็พอแล้วค่ะ

มีต้นไม้มีอะไรที่แบบมันร่มรื่นแล้ว

อย่างที่ป๊อปปี้เขาคิดก็โอเค
มันเป็นการลงทุนที่ไม่ไม่มาก

เราแบบใครมาก็เหมือนกับอยู่เป็นแบบ

เราคิดว่าถ้ามีคนมาใช้บริการเราก็รับ

ที่คนยังคิดถึงพี่ปออยู่ค่ะผ่านมา

วันนี้ก็มีหลายคนที่เขาเป็นแฟนคลับ

มะลิ มาถึงโบ

จะเป็นบรรยากาศที่พักแบบเต็นต์สีขาวแบบนี้นะ

อาหารอร่อยด้วยนะคะ
นาป่าสงวนเนี่ยจุดริเริ่มเนี่ยคือคุณปอทฤษฎีเป็น ความฝันของเขาว่าเขาอยากจะมีไร่นาป่าสงวนเป็น เป็นเกษตรแบบพอเพียงแบบนี้ แล้วคุณป๊อปปี้ก็มาสานต่อให้ เป็นโฮมสเต่ ย์ที่น่ารัก อืมค่ะ อืม ใช
แล้วก็อบอุ่นแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถแวะไปกันได้เนาะ อาหารอร่อยด้วยนะข่าวไทยรัฐ